อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จังหวัดชายภูมิ
ยหนักใช่เพราะเป็นของรักของหวงของคุณสุภาพสตรี
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ขโมยชุดชั้นใน
ตกใจนึกว่าขโมยสามี

เพราะว่าชุดชั้นในแต่ละชุดมันแพงนะครับ
แล้วเนี่ยลักษณะมันคือโจรจริงย่องเบามาก

เลือกอยู่พักใหญ่สุดท้ายคงจะเลือกไม่ได้

ยกไปหมดเลยยกไปทั้งไม้อะ โอ้โห
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้นะครับ
หลังจากที่โจรมันบุกมาที่บ้านพักเลขที่ สามหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งหมู่สองตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ค่ะ
ภาพก็อย่างที่เห็นนะครับไอ้โจรคนนี้มันขโมยไปเนี่ยเห็นไหมเขามีภาพมีกล้องวงจรปิดเนี่ยติดเอาไว้นะครับ
คือตากเอาไว้ดีๆมันก็มาขโมยไปแบบนี้ไปถามผู้เสียหายก็คือนางสาวกาชกรเมื่อไทยสงนะครับ
ไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภเมืองชายภูมิแล้วก็เล่าให้คุณตำรวจฟังว่า
ตอนซักผ้าเนี่ยก็ตากเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนนี่แหละแต่พอประมาณสักสี่โมงเย็นเฮ้ยนึกขึ้นได้ตากผ้าไว้นี่นะ
ก็เลยเดินไปหลังบ้านกันจะไปเก็บสุดท้ายชุดชั้นในที่ตากไว้หายเกลี้ยงเลยครับ
งงเลยหายไปได้ไงไปเปิดดูในภาพจากกล้องวงจรปิดโอ้
อย่างที่คิดโดนโจรโรคจิตขโมยไปซะแล้ว
บอกเลยนะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกก่อนหน้านี้ก็เคยโดนมาแล้ว

แบบนี้อันตรายมากนะครับเกิดครั้งต่อไปมันมาแล้ว
มันไม่ได้มุ่งหมายแค่ชุดชั้นในล่ะเสียหายกว่านี้อีกนะครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยยังจับคนร้ายไม่ได้แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจน่ะ
เขาก็สัญญงสัญญากับทางเจ้าบ้านเอาไว้ว่ายังไงซะ
จะเร่งติดตามเจ้าคนร้ายคนนี้มาให้ได้
โหเจ็บปวดหัวใจบอกแล้วตั้งแต่เมื่อวานว่าอย่าซักอย่าซัก

ช่วงนี้ฝนตกด้วยนะ แหมมันก็จะชื้นหน่อย
แต่ก็สบายใจได้แหละเพราะว่าอย่างน้อยในบ้านเมือง

คอยดูแลรักษาความปลอดภัยดูแลสันติสุขของประชาชนอยู่